ไป

ละครเล่นคู่กันด้วย
ค่ะก็ปิดกล้องแล้วจริงถ่าย

เป็นเดือนแล้วมั้งเดือนหนึ่งแล้วมั้งครับของเรา

บ้างไหมคะเวลาอยู่ในฉาก ผมไม่ค่อยเขินอะ
เพราะว่าแบบเราต้องเป็นบทคำพูดของตัว
อื่นอะแล้วหันมาหน้าคุ้นๆแฮะ

แบบขำนิดนึงอย่างนี้ค่ะใช่
มีอะไรต้องปรับต้องจูนไหมคะเพราะว่ามันมันมันเป็นคนที่สนิทกันแต่ต้องมาเล่นแบบเล่นกลายเป็นเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ใช่

คือเราเล่นเป็นคือคนละแนวกับตัวเองพอสมควร
คือผมเองโดยเฉพาะช่วงแรกมันไม่ค่อยเหมือนตัวเองเลย

มันมันต้องแบบบทมันลงล็อกหรืออะไรอย่างนี้หลายอย่างอะไร
แล้วก็อย่างผมเองก็มีละครที่จะออกอากาศก็
เดี๋ยวเร็วนี้ก็มีอยู่แล้วอีกเรื่องหนึ่ง

มีคิดแบบอยากจะทำธุรกิจหรืออะไรร่วมกันบ้าง

มันเป็นแบบเป็นรากฐานในชีวิตคู่อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อันนั้นเราก็คือมันไม่เกี่ยวกับเป็นอะไรที่ต้องทำด้วยกันนะ
มันก็มีรายการหนีเที่ยวที่เราทำด้วยกัน
แล้วก็เรื่องนี้ที่เป็นละครที่ว่าเรามาเล่นคู่กันครั้งแรก

แต่ว่าก็ให้เขาร่วมงานกับคนอื่นบ้าง

อย่างเวลาต่างคนต่างไปเล่นกับคนอื่นมีแบบหึงหวงกันไหมคะ
มีแบบห่วงแบบไปเฝ้าที่กองที่กอง ไม่มี

เออพี่ฟุกมีไหมมีแบบ
แฟนเข้าฉาก love scene อะไรอย่างเงี้ยคนอื่น ไม่ต้องไปดู ก็ไม่

ไปกองพี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กก็ไม่เคยมากองลี
อ้าว

ได้ไหมเหรอ

ถ้าเป็นหนังฝรั่งแล้วนัวกันขนาดก็คงไม่ไหวแล้ว

ได้ข่าวว่าเรื่องที่เขาถ่ายอยู่เนี่ยค่ะที่ว่าจะออนก่อนเนี่ย
มาก พี่ก้อง

เขาบอกตั้งแต่ก่อนเรื่องคือดูชื่อเรื่องเนี่ย

แล้วก็เขาให้แบบเหมือนให้รีบดูบทให้หน่อย

ผมยังไม่ได้อ่านเลยตอนแรกต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ก็คืองานก็ที่ไม่ใช่อะไรเกินไป
ที่มันดูไม่งามลีก็ว่ามันก็ไม่ควร
ว่ามันเป็นละครไม่ได้ต้องเป็นอะไรขนาดนั้น
แต่ถ้ามันนิดหน่อยตามบทก็

ก็แปลว่าแสดงบทละครอะไรของพี่ปุ๊กมานี่พี่ลิงจะเป็นคน ดูก่อนทุกอย่าง อืม ก็ไม่ขนาด

ดู พี่ลีต้องสแกน

ก็จะบอกว่าเรื่องนี้เล่นดีไหมอะไรเงี้ยก็จะมาเหมือนเป็นการปรึกษากันมากกว่าค่ะ เคยมีตรงไหนไม่ผ่านไหมคะแบบตรงนี้ห้าม เล่นเยอะนะ

แต่ลีบอกว่ายูเนี่ยมีลูกแล้วนะ
คือว่าจะเล่นอะไรก็อย่าให้มันเยอะไป
เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้ว่าแต่เขาก็แค่พูดพูด
เออมันโยนมาก่อนเลยอะโยนมาแล้ว
โยนไปแล้วมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ไงโยนไปแล้ว

เออ ก็คือเดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์หน้าจอเนาะว่ามัน

แต่ต้องรอดูเพราะว่าผมว่ามันก็ ไม่ธรรมดา
อันนี้เรียบร้อยกว่าเยอะ

รู้สึกจะเหวี่ยงวีนเหลือเกิน อ่า ในเรื่องในเรื่อง

ตอนแรกเราจะรักเขาฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะ

ตอนนี้ความรักของเราทั้งคู่เป็นไงบ้างคะ อืม เอาสตันเลย เอาบอกให้ให้เขา

อยๆค่ะ ครับ จริงๆเวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอะไรเงี้ยมีวิธีเติมความรักให้กันยังไงบ้าง
คืออาจจะด้วยว่าอย่างที่บอกนะคะว่า

เราจะได้ไปที่ใหม่เยอะถึงแม้ว่าจะเป็นการทำงาน
แต่มันก็เป็นอะไรที่เป็นวิวใหม่บรรยากาศใหม่
ม่ๆมันเราก็ได้ได้ท่องเที่ยวไป
อยอะค่ะ มันก็เหมือน มันก็ไม่ได้อยู่กับที่อะไรที่จะทำให้เบื่อหรืออะไร ใช่

จริงๆมีหวานมีอะไรเซอร์ไพรส์เขาบ้างไหมครับพี่ปุ๊ก ผม
ปกติอะผมก็ว่าผมเป็นคนปกติ
หวานก็หวานปกติไม่ได้เวอร์ไม่ได้เลี่ยน
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไม่หวานเลยก็เป็นผมว่าผมกลางนะ

ผมว่าปกติผมรู้สึกว่าผมเป็นคนแบบประมาณนั้น
นะฮะ หรือว่าเราอยู่ด้วยกันแบบบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เฉยๆกันไปเลย ใช่ใช่ ไม่

ไปเติมความหวานโดยการไปต่างประเทศอะไร

ผมผมพูดหลายทีแล้วไงผมพูดหลายทีแล้ว ผู้ชายให้ตอบแล้วค่ะพี่ลี ผู้ชายโยนมาแล้วค่ะ ขอตอบคำตอบเดิมว่าถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่จะมาบอกทุกคนแน่นอนค่ะ
ว่ายังไม่ใช่เร็วนี้หรือว่าปีนี้แน่
จริงๆมีวางแผนมีแบบคุยอะไรกันบ้างไหมคะที่ผ่าน
ยังไม่มีอะไรเป็นทางการค่ะ
ก็ถ้ามีเนอะได้รู้กันแน่นอนใช่ไหมค

ใช่ใช่ หรือว่าไปเอาผู้ใหญ่เข้าไปคุยกันก่อนอะไรอย่างนี้

นั้นค่ะ อย่างตัวเราเองมีแบบเคยวางวาดฝัน
งานแต่งงานฉันจะเป็นยังไงสวยหรูเป็นเจ้าหญิง

ก็จะแบบเราก็ดูการ์ตูนดูอะไรแบบ
มันก็ตามนั้นไปแต่ไม่ได้มานั่งคิดว่า

แต่ลีเชื่อว่าถ้าถึงเวลาฝันเราจะมาเอง
ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบรอตั้งแต่เด็กอะไม่ใช่ค่ะ
ถ้ามีบอกแน่นอนนะคะ ขอบคุณนะครับ ดูไทยรัฐ
ทีวีเปิดช่อง สามสิบสอง